ให้เห็นภาพกันจริงนี่คุณค่ะ
รองเท้าเหรอคะ รองเท้ามันถูกบดเละแบบนี้ค่ะ

มีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์ในเฟซบุ๊คของเขานะ
เขาบอกว่าเตรียมตัวที่จะเดินทางจากสนามบินดอนเมือง
ไปที่ญี่ปุ่นแล้วปรากฏว่าใช้บันไดทางเลื่อน
คุณนึกออกไหมแล้วปรากฏว่า
มันไปเนี่ยเนี่ยมันชำรุด โชคดีมากเคราะห์ดีมากเขาดึงเท้า

ขวา นี่ถ้าเป็นโอ้โห

ที่ถอดได้ง่ายล่ะ ขาของ

ส่ง เอส เอ็ม เอส มาหนึ่งครั้งบอก

กลับนี่สิ่งที่สนามบินดอน